อีกหนึ่งคดีเราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
ว่าแรงจูงใจเขาจะเกิดจากเรื่องกระแสการแต่งกาย
เป็นแต่งชุดไทยแบบอเจ้าหรือเปล่านะคะ
เพราะว่ามีคนร้ายเข้าไปขโมยชุดไทยกว่าสามสิบชุด

เพราะสารเจ้าแม่ตะเคียนทองเวลาเขาแก้บนใช่ไหม

แล้วคือคนดูแลสารที่นี่นะ
เขาบอกว่าเขาจะไม่แจ้งความ
เพราะเดี๋ยวอาถรรพ์ก็จะเกิดขึ้นกับคนที่ขโมยไป
แต่ว่าเจ้าของร้านก็เตือนว่า
คนที่สวมใส่ชุดไทยที่ถูกขโมยไป

เราก็ไม่รู้ว่าที่เราเช่ามาที่เราซื้อมาเนี่ย

ไหนจะได้รู้ตัวกันนะคะ
ใครที่ซื้อแล้วก็ใครที่สวมใส่

เกิดขึ้นที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง

เป็นการขโมยชุดไทยจากศาลแห่งนี้
เมื่อวานนี้ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน
สอบสวนสถานีตำรวจภูทรอ่างทอง

ไปหาข่าวนะคะไปติดตามจับกลุ่มโจร
พันธุ์ตำรวจโทบุญสมใบละมุด
สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองอ่างทองบอกว่า
มั่นใจว่าคนร้ายต้องเป็นคนชำนาญพื้นที่
และใช้เวลากลางคืนเดินเข้ามาทางป่ากล้วย

ติดไว้ด้านหน้าเทศบาลตำบลสาลาแดง
แล้วก็เข้ามางัดตู้กระจก
ค้นชุดไทยที่ชาวบ้านเอามาถวายเอามาแก้บนเจ้าแม่ตะเคียนทอง

พฤติกรรมคนร้ายจะเลือกชุดไทยสบายเฉียง
ไทยประยุกต์พร้อมเครื่องประดับ
เหลือทิ้งไว้เพียงแต่ชุดเก่าและชุดที่ไม่ได้ขนาด
คาดว่าคนร้ายเอาไปวางขายตามตลาดนัด
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
เขาบอกว่าจะเอาแต่ชุดผู้ใหญ่นะ
ชุดที่เป็นชุดเล็กชุดสำหรับเด็กไม่เอาไปนะครับ
แต่ว่าตำรวจเดินทางเข้าไปตรวจสอบที่นี่
แม้ว่าทางผู้ดูแลสารเขาไม่ไปแจ้งความ

แต่คดีก็ถือว่าเป็นคดีอาญาความผิดเกิดขึ้นแล้ว
ตำรวจเข้าไปดูเองเลยนะฮะ
เอาพาไปอีกหนึ่งจุดสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้

ยังมีประชาชนเดินทางไปกราบไหว้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดสังกระต่าย
รวมถึงสารเจ้าแม่สร้อยทิพย์เจ้าแม่ศรีสุวรรณ
ก็ที่นี่แหละผมถึงได้บอกว่าเป็นเจ้าแม่ตะเคียนคู่ไง

เจ้าแม่สร้อยทิพย์กับเจ้าแม่ศรีสุวรรณนะฮะ

มักจะมาขอเลขเด็ดจากต้นโพที่หุ้มโบสถ์ต้นหนึ่ง
ด้านบนตรงกลางต้นมีตัวเลขสามเจ็ดขึ้นชัดเจน

สลับซื้อเจ็ดสามด้วยปรากฏว่าถูกค่ะ
แต่ต้องกระซิบว่าถูกใต้ดิน

อันนี้ก็บอกไว้เป็นข้อมูลเฉยนะคะ

เราต้องบอกก่อนว่าไม่สนับสนุนซื้อลอตเตอรี่
ถูกกฎหมายจากรัฐบาลดีกว่า

เพราะถือว่าขึ้นเป็นตัวเลขที่ชัดเจนมาก
ชาวบ้านยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เห็นนะคะ

เชื่อว่าคงไม่มีใครขึ้นไปปีน

อกจากนี้ช่วงเย็นชาวบ้านเข้าไปตรวจสอบที่ตู้เล็ก
ซึ่งตู้นี้กุญแจก็ยังล็อกอยู่นะคะ
บอกตกใจตู้ถูกงัดของเล่นแพง

รวมถึงชุดไทยแก้บนก็หายไป
ซึ่งส่วนใหญ่ของที่หายเป็นของดีของราคาแพง
ชาวบ้านบอกว่าคนร้ายน่าจะมารอบ๒
เพราะรอบแรกตรวจที่ตู้เล็กดูเนี่ยยังไม่ถูกงัดเลยนะคะ
ล่ะครับตำรวจบอกว่าสิ่งของที่ถูกขโมยไปเนี่ย
อาจจะถูกนำไปขายตามตลาดนัดนะ
ตอนนี้ก็ต้องไปดูที่ตลาดนัดกันหน่อย
ว่ามีใครเอาชุดไทยหรือว่าเอาของเล่นไปขายนะครับ

อย่างวัดดังที่วัดทัพกระดาน
หรือว่าวัดพุ่มพวงดวงจันทร์ที่ตำบลบ่อสวรรค์อำเภอ

ก็ตอนนี้นะทางเจ้าอาวาสวัดทัพกระดาน
กรรมการวัดจัดประชุมเลยนะคุณ
วางมาตรการในการป้องกันเฝ้าระวังกลุ่ม
แฝงตัวมาทำบุญช่วงกลางคืน
ว่าจะมาขโมยชุดไทยที่บริเวณต้นไสใหญ่
แล้วก็ที่หุ่นพุ่มพวงบริเวณชายน้ำหรือเปล่า
ตอนนี้นะยังไม่มีการสูญหายของชุดไทย
แต่ว่าวัดก็ต้องเฝ้าระวังกันไว้ก่อนนะครับ

นะฮะ ใช่นะครับ ขโมยชุดไทย